ท่านผู้ชมครับวันนี้มีผู้เสียชีวิตสามศพนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เห็นอยู่บ่อยนะฮะ
มีคนงานนะครับที่ลงไปดูดสิ่งปฏิกูลในบ่อเกลอะนะครับของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
บ่อนี้เป็นบ่อเกลอะซีเมนนะครับความกว้างประมาณสามเมตรยาวสามเมตรลึกสามเมตรนะครับ
ในบ่อเนี่ยมีศพของผู้ชายสามศพนะครับ
นายบุญส่งอินสะอายุสามสิบหกปีนะครับแล้วอีกสองเนี่ยนะ
นายนัทธวุฒิสุขชูศรีอายุเพิ่งสิบหกปี แล้วก็อีกคนนึงฮะอืมค่ะ
เด็กชายสุกริตนะครับอายุเพิ่งสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นอนเสียชีวิตกันอยู่ที่ก้นบ่อนะครับซึ่งมีสิ่งปฏิกูลอยู่
บ่อในลึกสามเมตรแต่ว่ามีน้ำท่วมสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ที่ปากบ่อมีรองเท้าแตะวางอยู่สามคู่นะครับ
กางเกงขายาวหนึ่งตัวมีบันไดเหล็กที่หย่อนลงไปในบ่อหนึ่งตัวนะครับ
จากนี้ก็มีสายยางสำหรับสูบสิ่งปฏิกูลที่โยงต่อมาจากรถบรรทุกหกล้อ
นี่ฮะสิ่งปฏิกูลต่างเนี่ยนะครับรถเนี่ยอยู่ห่างจากบ่อประมาณสิบห้าเมตรที่มาดูดนะครับ
กู้ภัยพร้อมกับชุดอุปกรณ์ถังออกซิเจนหลังได้รับแจ้งเหตุก็ลงไปในบ่อนะครับ
เพื่อนำทั้งสามคนเนี่ยขึ้นมาทุกคนก็ต้องปฏิบัติงานอย่างระมัดระวังนะครับ
เนื่องจากในบ่อมีออกซิเจนน้อยมากแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับ
บ่อสิ่งปฏิกูลบ่อน้ำเสียแบบนี้เนี่ยเต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ
ใช้เวลาอยู่ไม่นานครับก็สามารถนำทั้งสามเนี่ยขึ้นมาได้
ทั้งคนทั้งทุกคนนี้ก็สภาพศพคือถอดเสื้อนะครับ
กางเกงขาสั้นแล้วก็เสียชีวิตแบบลักษณะคือขาดออกซิเจน
ทีนี้ค่ะตัวเจ้าของรถแล้วก็เป็นผู้รับเหมา
รับจ้างสูบซ่วมและสิ่งปฏิกูลนายชูวงแซ่เตียอายุสี่สิบแปดปี
เขาเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยเขาก็จะมาทำงานที่บริษัทนี้ทุกเดือนนะคะ
นำรถมาสองคันก็มีคนงานคันละสามคน
วันนี้เขาไม่ว่างเลยเหลือรถแค่คันเดียว
แล้วเขาก็มากันสามคนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะเป็นญาติกันหมดเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าตกลงไปได้ยังไงเพราะปกติเวลาที่ดูดสิ่งปฏิกูลแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องลงไปในบ่อก็เลยไม่แน่ใจว่ามีคนถูกไฟดูดหรือเปล่า
หรือยังไงทำไมถึงตกลงไปในบ่อสามคนแบบนี้
แต่ว่าพยานเขาบอกแบบนี้ค่ะพยานเขาบอกว่าหนึ่งในสามของผู้เสียชีวิต
น่าจะนั่งถือสายยางเพื่อสูบสิ่งปฏิกูลออกมาจากจากท่อ
แล้วก็นั่งอยู่ที่ปากท่อปากบ่อเนี่ยค่ะอาจจะได้กลิ่นก๊าซไข่เน่า
ไฮโดรเจนซันไฟล์แล้วหน้ามืดเป็นลม
ล้มหัวทิ้มตกลงไปในท่อในบ่อนี้นะคะ อีกสองคนก็เลยพยายามจะช่วยครับ
สุดท้ายก็สูดดมก๊าซไปทุกคนก็เลยเป็นลมเสียชีวิตกันทั้งหมดเลย
นี่นะคะเจ้าที่ก็มอบศพให้กับมูลนิธิส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะ
ครับ ก็เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะฮะ ค่ะ